พักจากเรื่องของคนผูกคอตายมาหาอะไร

โลกไม่จำคนไม่แวะขายของไม่ได้
เออมันต้องแบบไอเดียมันต้องแบบแปลกหน่อยอะ
เหรอแต่คุณทัศนัยเอาจริงพอดิฉันเห็น

ทั้งเรื่องของที่ตั้งกับคนหมุนใช่ไหม
อย่าเรียกว่าคนหมุนเลยเรียกโครงกระดูกหมุน

ย่างธรรมดาหน้าตาน่ากินเลย

คือแค่ดูภาพเนี่ยได้กลิ่นเครื่องเทศ
แล้วเวลาเอาปังตอสับนะเนื้อข้างในแบบชุ่ม

นี่ บูธของร้าน

คือไอ้ข้างบนมันก็ปกติแหละ

ทำใจได้ ไม่ใช่แค่โครงกระดูกหมุนนะ
มีเพื่อนโครงกระดูกนั่งเฝ้าอยู่ข้างด้วยนะ
ถ้าเกิดกลางวันขายไม่หมดแล้วต้องหมุนถึงกลางคืนนี้

อันนี้ก็เป็นพ่อค้าไก่หมุน
ไอเดียบันเจิดปนสยองอะ

ร้านเขาอยู่ริมถนนสายสระบุรีลมศักดิ
ตรงข้ามกับสำนักงานไฟฟ้าอำเภอหล่มศักดิ
เพชรบูรณ์นะฮะเป็นร้านไก่ย่างไก่หมุนธรรมดาครับ
ของนายภัยทูลนาธยับอายุห้าสิบสามปีก็เป็นคนหล่มศักดิ์นี่แหละนะ
มีอุปกรณ์การขายบูธของเขาก็เป็นโรงศพนี่แหละฮะ
หุ่นปั้นรูปโครงกระดูกหมุนคอยหมุนไก่นะฮะ
โรงศพมนุษย์ทำให้เป็นที่สะดุดตา
แล้วก็คนผ่านไปผ่านมาก็เออไหนลองไปดูซิมันเป็นยังไงไอ้ไก่หมุนโลงศพเนี่ยนะฮะ
พ่อค้าเขาบอกว่าตัวเองเนี่ยขายไก่หมุนมานาน
ใช้รูปแบบของการที่เป็นหมุนโดยใช้มือหมุนมานานแล้ว
แต่ก่อนก็พอขายได้นะแต่ยอดขายมันไม่ปังอะคุณ
เออมันไม่พุ่งขายก็ไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะ
ก็เลยคิดไปคิดมาเราต้องหาจุดขายให้คนสนใจ
ด้วยความที่ขายอยู่ริมทางทำยังไงให้คนเขาจอดมองจอดดูจอดซื้อ
ก็เลยประดิษฐ์หุ่นโครงกระดูกดัดแปลงกับเตาย่างคล้ายโรงศพ
ใช้มอเตอร์ในการหมุนใช้หุ่นโครงกระดูกมนุษย์สองหุ่นมาประกอบทำท่าหมุนอยู่นะอีก
อีกหุ่นหนึ่งก็หมุนไก่อีกหุ่นหนึ่งก็นั่งยกมือไหว้ขอบคุณลูกค้าอะไรแบบนี้
ไม่น่าเชื่อแค่วันแรกนะ วันแรกที่เอาโลงกับหุ่นมาตั้งยอดขายเพิ่มเป็นเท่าตัว
วันเดียวลูกค้าขับรถผ่านมาสะดุดตาจอดเลย ดูนะถ่ายรูปก่อนแล้วก็ซื้อที่หลัง
บางคนก็ถ่ายคลิปถ่ายภาพลงโซเชียลมันเลยดังไงคุณ
นี่ไงพลังโซเชียลคนก็เลยแบบเอออยู่ไหนอยู่ไหนพอรู้ว่าอยู่ริมถนนสระบุรีหล่มศักด
ตรงข้ามสำนักงานการไฟฟ้าอำเภอหลมศักดิ์คนก็แห่ไปเลยนะคะ
แล้วก็เข้าหูนักข่าวเราก็ไปถ่ายภาพมาก็ยิ่งดังเข้าไปอีกไปฟังเสียงพ่อค้าเขาหน่อย

จริงไหมผมก็บอกว่าไม่ใช่ครับ ลงทำเอาออกจากไอเดียนะฮะ อ๋อโลงทำเอาแล้วโครงกระดูกอะจริงไหม

มจะไปเอาโรงของจริงมาก็กะไรอยู่

แต่ว่าไอเดียดีแต่รสชาติมันต้องดีด้วยไง
ถ้าสมมุติไอเดียคุณเจ๋งรสชาติมันไม่โอเค

เขาก็บอกว่าที่มันยอดขายเพิ่มขึ้นเป็นเท่าตัวเนี่ย

เป็นการหมักแบบดั้งเดิมด้วยสูตรเฉพาะของตัวเอง
มีสมุนไพรเครื่องเทศหลายอย่างไก่นุ่มอร่อยน้ำจิ้มกับรสเด็ด
อะไรแบบนี้คนก็เลยชอบก็แวะเวียนกันไป
ไอเดียเจ๋งแต่ว่าอย่าขายกลางคืนนะฮะ

สักห้าโมงกว่าก็เก็บร้านได้แล้วนะคะคุณลุง

ใครอยากทานเนี่ยแวะไปได้นะคะอยู่ริมถนนสระบุรีหล่มศักดิ์
ตรงข้ามสำนักงานไฟฟ้าอำเภอหล่มศักดิ์ที่เพชรบูรณ์นะคะ